แต่ไม่ได้จบแค่อุดรคุณผู้ชมฮะ

ปกติเรารายงานข่าวเวลามีคนเสพยาในบ้านเนี่ย ค่ะ

บางทีเป็นแม่แม่นี่ไม่ค่อยบ่อย

เที่ยงครึ่งเมื่อวานนี้ครับฝ่ายปกครองอำเภอท่าสารากับตำรวจสภท่าสารา
บุกไปตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่มผู้ต้องหายาเสพติดในพื้นที่ชุมชนสี่แยก

ทีนี้พอถึงบ้านเป้าหมายเนี่ยนะโอ้โหเจอ

เจ้าหน้าที่ปุ๊บทีแรกเหมือนจะวิ่งหนีด้วยนะสุดท้ายไม่รอดครับเพราะอะไร
เจ้าหน้าที่เขาวางแผนมาดีปิดล้อมทางหนีไว้หมดแล้วครับ
ไปดูในบ้านหน่อยเจออะไร ยาบ้าเจ็ดเม็ดครับ ค่ะ
มีนายมนตรีศรีสว่างอายุสามสิบปี
ยอมรับว่าผมเองครับเป็นเจ้าของยาบ้านะ
ต้องตรวจปัสสาวะสิผู้ต้องหาอีกห้าคนอมนตรีมนตรีที่ยอมรับว่าเป็นเจ้าของยาบ้า
อายุสามสิบปีแล้วก็ไปตรวจอำนวยศรีสว่างนามสกุลเดียวกันนะ
อายุ สามสิบเก้า ปี อีกคนนึงก็นามสกุลเดียวกันนายจำนงศรีสว่าง
อายุ สี่สิบสี่ ปี พี่น้องกันทั้งหมดครับสามคนแม่
ไม่มีใครเตือนใครกันเลยนะ เสพกันหมดเลย แล้วก็มีเอกชัย ครับ
โต๊ะมุสอครับอายุสี่สิบปีกับราเชนแขกประธานอายุยี่สิบเอ็ดปี
คนนี้อายุน้อยสุด ม่วงยกแก๊งครับ
เมายกกวนม่วงยกแก๊งครับสารเสพติดครบเลย
ทั้งหมดสารภาพว่าช่วงเวลาว่าง ไม่ทำอะไรที่มีประโยชน์นะ
เสพยาบ้ากันดีกว่าที่บ้านหลังนี้แหละฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยคุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมด
ส่งพนักงานสอบสวนสภ.ท่าศาลาไปดำเนินคดีต่อไปครับ